ใครเคยผ่านต้มยำกุ้งมายกมือขึ้นปีสี่ศูนย์
คุณคิดว่าไอ้ปี สี่สิบ ที่มันเป็นพิษจากค่าเงินบาทกับวันนี้พิษจากโควิด สิบเก้า
อันไหนหนักกว่ากันลองจำได้ไหม
ปี สี่สิบ ท่านเป็นยังไง ผม ได้เรียนจบพอดีหางานทำไม่ได้ อะนะฮะอะอันไหนหนักกว่าการแสดงความคิดเห็นมาหน่อยครับ ค่ะ เออ
ส่วนตัวนะผมว่าต้มยำกุ้งเนี่ยคนรวยกระทบหนัก
แต่ไอ้โควิดเนี่ยกระทบทุกหย่อมย่า ใช่ตัว
ตัวเลขอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจมันฟ้องชัดเลยนะครับ

กว่าสองเท่าเศรษฐกิจพังนะคะ
ขนาดไหนไปดูชีวิตของคุณแม่คนหนึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ลูกต้องสามคนสามีก็เลิกไป
ไปรับจ้างทำงานเป็นพนักงานของร้านอาหาร ร้านก็ปิดจากโควิด ตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีข้าวสารกรอกหม้อแล้วนะตำรวจระ ค่ะ
เขาตั้งโต๊ะแจกข้าวแจกของแต่คุณแม่คนนี้รับไปร้องไห้ไป

บ้านหนูค้างเขาขอค้างเดือนนึงเขาก็ไม่ยอมพอไม่ยอมเสร็จเขาก็ไล่หนู
หนูก็ไม่รู้จะไปหยิบยืมใครแล้วพอไอ้นี่เสร็จปุ๊บ
กลับกลายเป็นว่ากลับกลายเป็นว่าทุกคนเขาก็ลำบาก
แต่แต่ร้านปิดตั้งแต่ อืมเห็นไหมฮะ
น้ำตาเธอไหลออกมาอาบแก้มเลยเราฟังเราดูแล้วก็ เห็นใจ
เศร้าใจเหมือนกันผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณนัทชรดีนิ่มเสียนอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ
คือเขาไปรับของจากตำรวจสพเมืองระยองที่นำกำลังตำรวจสิบหกสถานีเนี่ย
จัดโครงการแจกสิ่งของตู้ปันสุขช่วยเหลือประชาชนยุคโควิดสิบเก้า
เอาถุงยางชีพไปแจกคนที่มีผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
ชาวบ้านก็ไปรอกันเยอะตำรวจเตรียมไว้สี่ร้อยชุดนะฮะ
แล้วก็มีตู้ปันสุกด้วยผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่ไปต่อแถวรับกัน
เขาบอกว่าโอ้โหมันลำบากเหลือเกินเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกต้องสามคน
สามีก็เลิกไปทำงานเป็นลูกจ้างของร้านอาหารร้านก็ปิดจากโควิด
ตอนนี้ไม่มีงานทำไม่มีเงินไหนจะค่าเช่าบ้าน
เธอจะเข้าเกณฑ์ไหมก็ไม่รู้นะบ้านก็ต้องเช่า
ตอนนี้ค้างค่าเช่ามาหนึ่งเดือนเจ้าของก็สั่งให้ย้ายออก
ไม่รู้จะเอาลูกกับตัวเองไปอยู่ที่ไหนตอนนี้หยิบยืมเพื่อน
ทุกคนก็ทุกข์เหมือนกันนะฮะพอได้ของแจกจากโครงการปันสุข
อันนี้ก็พอประทังชีวิตได้บ้างมันก็มีข้าวสารอาหารแห้งอะไรแบบนี้
นะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่โดนกระทบไปจากโควิดสิบเก้านะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันกระทบทุกหย่อมย่านจริง
ทนนะคะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ
กำลังจะมามาตรการจากรัฐบาลก็มาช่วยเหลือนะคะ